นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
วันนี้คุณตัวเลขต่ำกว่าหมื่น
ผู้ติดเชื้อต่ำกว่าหมื่นเป็นวันแรกในรอบ
โอ้โหเราตามข่าวนี้มานี่หมื่นสองหมื่นมาตลอดเลย
ใช่ค่ะคุณวันแรกที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเรา
แตะหมื่นคือ สิบเจ็ด กรกฎาคม ค่ะ
รายแล้วก็พีคสุดสิบเจ็ดสิงหาคม
รายและวันนี้เพิ่งจะลดต่ำกว่าหมื่น
หลังจากที่เราเกินหมื่นทะลุไปสองหมื่นเนี่ย
มาเป็นเดือนแล้วคุณนับดูกรกฎาคม
ถึงวันนี้ ถึงกันยาเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน กันยาเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ติดเชื้อเหลือ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันสองร้อย นะครับ
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำสองร้อยหกสิบกว่ารายนะครับ
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศก็มีสิบรายนะครับ
ผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราตั้งแต่มีการประบาดมา
ก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า รายนะครับ
ส่วนยอดของผู้เสียชีวิตในวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็ตัวเลขของผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ราย
เรายังอยากให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตแต่ละวันลดลงกว่านี้นะคุณนะ
ส่วนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านรายงานรายวัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้า รายนะครับ
ผู้ติดเชื้อที่ยังคงรักษาอยู่นะครับคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย
จำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนัก สามพันสองร้อยแปดสิบสาม ราย
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเจ็ดร้อยสามสิบแปดรายนะครับ

ยังคงพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสูงสุดนะครับ
กรุงเทพมนครรายงานวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
มุทรปราการเจ็ดร้อยยี่สิบสองราย
ชนบุรีเจ็ดร้อยสิบสองราย
ปัตตานีสี่ร้อยสิบสามรายนะครับ
แล้วก็นครศรีธรรมราชอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
ตัวเลขต่ำกว่าหมื่นแบบนี้ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีนะ
ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันบอกว่าก็รู้สึกดีใจนะครับ
กับตัวเลขที่ลดลงแบบนี้นะฮะ
เพราะว่านายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
กล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าประจำวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน
ซึ่งพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
โดยทางด้านของโฆษกรัฐบาลโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้มนวยการสบค.
ขอบคุณความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชน
ที่ปฏิบัติการตามมาตรการโควิดฟรีเซตติ้ง
ก็คือการดูแลแบบครบวงจรนะคุณนะ

จนเห็นผลสำริดอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
แล้วก็พูดถึงยอดผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่าหมื่นในช่วงหลายสัปดาห์
และมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
จำนวนผู้ที่รักษาหายป่วยกลับบ้านก็มากกว่ายอดผู้ติดเชื้อรายวันแล้ว
นั่นแสดงถึงศักยภาพของสาธารณสุขและก็บุคลากรทางการแพทย์
รวมถึงเรื่องของการปรับมาตรการการควบคุมโรคที่ได้ผล
และความร่วมมือร่วมใจของประชาชนในการปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะครับ
แล้วก็มีการระบุถึงที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ที่ปรับมาตรการเรื่องของการผ่อนคลายนะ
สำหรับกิจการกิจกรรมให้สามารถกลับมาดำเนินการได้
ก็ขอให้ประชาชนและผู้ประกอบการทุกภาคส่วนอย่าประมาท
กันตัวเองอยู่เสมอด้วยการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ
เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่กระจายสู่คนใกล้ชิดนะครับ
นี่คือสิ่งที่นายยกรัฐมนตรีได้กล่าวออกมา
เมื่อยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ

สำหรับที่ประชุมใหญ่ของสบคเมื่อวานนี้
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่งหัวโต๊ะเป็นประธานในการประชุม
แล้วก็มาตรการในการผ่อนคลายกิจการกิจกรรมต่างในทุกพื้นที่เลยนะคุณนะ
ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มสีแดงหรือสีส้มนะครับ
ก็ปรากฏว่าการปรับมาตรการเรื่องของเคอร์ฟิลล์ก่อนเลย

ข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะเรื่องของการปรับช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์จากเดิมสามทุ่มถึงตีสี่
ตอนนี้ปรับขยายเป็นสี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ
เรื่องของมาตรการห้างสรรพสินค้านะฮะขยายเวลาเปิดห้างสรรพสินค้านะครับ
สนามกีฬากลางแจ้งร้านสะดวกซื้อตลาดสดตลาด
ให้เปิดได้ถึงสามทุ่มด้วยนะฮะจากเดิมสองทุ่มนะครับ
แล้วก็ปรับมาตรการให้เปิดกิจการกิจกรรมสิบประเภทเพิ่มเติม
ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับแล้วก็เด็กก่อนวัยเรียน
ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้กีฬาในร่ม
ร้านทำเล็บร้านศักดิ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
นวดร้านสปานะครับแล้วก็โรงภาพยนตร์
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคุณนะคือมันต้องมีมาตรการ
ในการที่ จะป้องกัน ดูแลความปลอดภัย
โควิดด้วยมันควบคู่และกำกับอยู่ด้วย
แล้วก็รวมถึงร้านอาหารสามารถเล่นดนตรีได้
แต่ว่านักดนตรีหรือว่านักร้อง

ใช่คือร้านอาหารเนี่ยนะคะนักดนตรีจะต้องไม่เกินห้าคน
แล้วนักดนตรีทุกคนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ส่วนนักร้องอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยได้
เฉพาะเวลาที่ร้องเพลงเฉพาะเวลาแสดง
แต่ห้ามไปสัมผัสคลุกคลีกับนักดนตรีและลูกค้าเด็ดขาดนะคะ
ใช่นะครับคือการผ่อนคลายต่างมันก็ยังมีมาตรการครอบไว้อยู่

เรื่องของการปรับลดระยะเวลาในการกักตัว
สำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศนะครับ
คือถ้ามีเอกสารการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ
ก็จะกักตัวเหลือเจ็ดวัน
ในส่วนผู้ที่ยังไม่มีเอกสารวัคซีนให้กักตัวตั้งแต่ สิบถึงสิบสี่ วันอยู่
แล้วก็เรื่องของการเห็นชอบเปิดพื้นที่
รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติม สิบ จังหวัด
โดยจะเริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ดีเดย์นะฮะ
ประกอบด้วยกรุงเทพมนครกระบีพังงา

ประจวบคลีขันก็เฉพาะหัวหินหนองแก่นะครับ

ชนบุรีก็เฉพาะพัทยาบางละมุงจอมเทียนบางเสร่
แล้วก็ที่ระนองเฉพาะที่เกาะพยาม
ส่วนเชียงใหม่เฉพาะอำเภอเมืองแม่บริมแม่แตงดอยเต่านะครับ

ส่วนที่บุรีรำนะครับก็ในส่วนของอำเภอเมืองนะครับ
นี่เราก็สรุปคร่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
เพราะจริงเมื่อวานนี้เราก็แจงรายละเอียดไปเยอะกันแล้วนะ
สำหรับเรื่องของการผ่อนคลายกิจการกิจกรรมต่างนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งตุลาเราจะได้ปฏิบัติตนถูกว่าเราจะต้องทำยังไง
หรือเราจะต้องไปใช้บริการสถานประกอบการกิจกรรมกิจการต่างไหนได้บ้างเนี่ยนะคะ